ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ออกมาโวยค่ะ
หลังจากที่ปลาม่อมหรือว่าปลาหัวแข็ง
ได้มีการตายเกลื่อนลำน้ำแม่มาวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งชาวบ้านคาดว่าน่าจะมียาพิษหรือว่าสารเคมีเจือปนในน้ำค่ะ
นี่คือภาพนะคะในลำน้ำแม่มาวค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นแม่น้ำมาวที่ไหลมาจากเขื่อนแม่มาว
ในพื้นที่บ้านม่วงชุมตำบลม่อนปินนะคะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้นี่คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีซากปลานะคะ
เป็นปลาม่อมหรือว่าปลาหัวแข็งลอยตายตลอดสายน้ำเลยนะคะ
ซึ่งชาวบ้านก็คาดว่าน่าจะโดนสารพิษหรือว่าสารเคมีจากสวนส้ม
ที่อาจจะมีแรงงานในการลักลอบเทสารพิษเหล่านี้ลงในแม่น้ำได้
โดยปลาชนิดนี้นะคะปลาม่อมหรือว่าปลาหัวแข็งเนี่ย
เป็นปลาที่ถือว่าเป็นปลาประจำถิ่น
มีเนื้อปลาที่รสชาติอร่อยราคาแพง
และก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นปลาที่หายไปจากแม่น้ำมาวแล้ว
จนกระทั่งเมื่อแปดปีที่ผ่านมานะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ได้ตัดสินใจร่วมมือกันในการอนุรักษ์ฟื้นฟูพันธุ์ปลาชนิดนี้ไว้
จนกระทั่งมีการแพร่หลายในปัจจุบันด้วย
แต่ท้ายที่สุดค่ะปลาต้องตายจำนวนมาก
พร้อมด้วยประหลัดอำเภอฝางนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
พร้อมกับมีการแจ้งเตือนชาวบ้านในชุมชน
ไม่ให้นำปลาไปบริโภคตลอดจนห้ามนำน้ำจากแม่น้ำ
มาใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นอุปโภคหรือว่าบริโภคต่าง
พร้อมกันนี้นะคะยังได้ได้มีการประสานทางด้านของปปาส่วนภูมิภาค
ของอำเภอฝางเองเนี่ยมาเก็บตัวอย่างน้ำ
เพื่อนำไปส่งปฏิบัติการวิเคราะห์ทดสอบหาสารพิษต่อไป
โดยหลังจากนี้นะคะองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อน
ก็จะมีการวางแผนในการประชาสัมพันธ์เชิงรุกค่ะ
ให้มีความระมัดระวังเรื่องของการล้างภาชนะ
ปล่อยเททิ้งหรือว่าระบายสารพิษต่างๆลงสู่แม่น้ำนะคะ
เพื่อเป็นการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีกในอนาคต
เพราะว่าสารเคมีเหล่านี้คือหายนะ
แล้วก็เป็นพิษต่อซุปทุกสรรพชีวิตในแม่น้ำ
และที่สำคัญเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ทั้งสัตว์คนแล้วก็พืชพันธุ์ทางธรรมชาติอีกด้วยค่ะ